หวยสามสิบล้าน สรุปใครถูกใครผิดอันนี้คือเป็นคำถามที่ค่ะอันนี้
มันปลายเปิดมากเลยอะเรื่องเนี้ย
หนูใช้คำว่าปลายเปิดเออพี่คิดถึงอย่างอื่นเลยปลายเปิด
ล้านนะมันเหมือนเหตุการณ์ซ้ำ ตัวเลข
คำถามคืออ้าวเจ้าของร้านอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างเจ้าของร้านนะ
เขาก็ยังไม่ได้เงิน แล้วเขาก็อ้างว่าก็โทรมาแล้ว อืม
ไม่มีคนรับ แต่ตอนที่โทรนั้นน่ะ ใช่
สถานะมันผิดกัน อันนั้นเป็นแค่ลอตเตอรี่รอลุ้นอืม
ใช่ค่ะ ปรากฏว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
เขาทัวร์ยี่สิบสามหรือยี่สิบห้าเนี่ย
ผ่านไปเจ็ดวันสถานะมันกลายเป็นจาก
เท่าไหร่ใบละแปดสิบบาทใบละร้อยอะง่าย
ใบละร้อยรวมค่าบริการเนี่ยเป็นสามสิบ
กลายเป็นสามสิบล้านจากเจ็ดร้อยบาทกลายเป็นสามสิบล้าน
คือเคสนี้เขาก็ความคิดเห็นก็ค่อนข้าง

ค่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรค่อนไปทางเจ้าของร้านอะว่า
เหมือนแบบถ้าคุณจะทวงจริงทำไมคุณไม่ทวงตั้งแต่ก่อน
มันถูกล่ะประเด็นคือเขาก็
ตามคุณแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามคุณไม่ตอบ
เดี๋ยวคุณมาตอบอีกทีวันที่ยี่สิบห้า ตอบด้วยสติ๊กสติ๊กเกอร์
เยี่ยมหรือแบบกดไลค์อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าคือยังไงแล้วเงินก็ยังไม่จ่าย คือ อืม เพราะวันนั้นหรือเป็นเพราะวันนั้นยังไม่รู้ว่ามันเป็นสามสิบล้าน อ่าในมุมเจ้าของร้านเขามองว่าแบบนี้มันมันไม่ถือว่า confirm
เขาก็ไม่จัดส่งให้ เขาไม่ได้จ่ายเงิน
แต่ทีนี้พอมันถูกไปปุ๊บเนี่ยทางฝั่งลูกเขาบอกว่าอ้าว
เขาตกลงว่าจะซื้อแล้วถ้าไปดูในแง่ข้อกฎหมาย
ทนายก็ออกมาให้ความคิดเห็นว่าจริงถ้าการเสนอการสนองมันถูกตกลงกันไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อให้ยังไม่มีการจ่ายเงินเนี่ยมันก็เท่ากับว่ากรรมสิทธิ์ของของเนี่ยเป็นของผู้ซื้อ
หมายถึงตกลงซื้อขายกันไปแล้ว ใช่ค่ะถึงแม้จะยังไม่ได้จ่ายเงิน
อันนี้ในข้อกฎหมายที่ทนายออกมาพูดให้ความคิดเห็นนะ คะ แต่ เขาก็ไม่ ได้จะไม่ใช่หมายถึง ถ้าสมมติ คำถามถามกลับไปนะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ถูกอะ แต่ใน ความรู้สึกเหมือนเขาก็ไม่ได้จ่ายเงิน เราอย่างเงี้ย แล้วยังไง ดี อืม เออเขาก็ไม่ได้เงินคนคนขาย ก็ไม่ได้เงินแล้วยังไงอืม ใช่ ใช่ ถึง บอกว่ามันปลายเปิดมากเรื่อง เนี้ยแล้วถ้าเกิดมัน ไม่ถูก แล้วเหมือน คนขาย
ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณขายไม่หมดในงวดนั้น คุณก็ต้องเข้าเนื้อแล้วก็รอลุ้นว่ามันจะถูกกี่บาท ใช่มันเข้าเนื้ออื
ไอ้ลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่ ฉันใดฉันนั้น ถ้าจะตามแอปพลิเคชันเองเขาก็ต้องขายของให้หมดถูกต้องไหม
เราจะต้องเคลียร์ของยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอันนี้มันวันทัวร์อันนี้คิดเองนะ ยี่สิบห้าอะเขาโทรถามไปแล้ว ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด อืม โทร
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ตั้งสี่วันทำไมไม่โทรตามลอตเตอรี่ นั่งว่าออก
อืมเนี่ยค่ะแล้วเบอร์ที่ให้ไปเขาโทรตั้งหลายครั้งบอกติดต่อไม่ได้
คือฝั่งที่เป็นเขาแบบฝั่งที่ที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าของร้านเขาบอกว่าลูกค้าลูกค้าเปลี่ยนใจหรือเปล่า
สั่งไปแล้วก็แบบเอ้ยหรือไม่เอาแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าไม่ได้ใส่ใจกับกับการตอบรับมากว่าเออยังจะเอาอยู่ไหมติดต่อได้ไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้ว
วันผ่านไปด้วยนะสองวันผ่านไปเยี่ยมก็คือคือไงได้แปลว่าได้เหรอหรือเปล่าแล้วก็คือหายไปแบบนั้นเลยแต่เขาโทรแล้วบอกมันไม่มีคนรับจริง ๆ เออ ประเด็นคือมันเก็บเงินปลายทาง เขาเลยไม่ไปส่งอันนี้ คือเหตุผลทางร้าน
ใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นปัญหากันเนี่ยอะสรุปแล้วเรื่องนี้ยังไง

กันยายนลูกค้าสั่งซื้อเลข เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ชุด ห้า ใบ
และใช้บริการเก็บเงินปลายทางจริง

ทางร้านก็ถ่ายรูปสลากยืนยันแล้วก็โทรหาลูกค้าทันทีสองสาย
เพื่อยืนยันการซื้อขายแต่ติดต่อไม่ได้
ก็เลยสอบถามว่าเบอร์ที่ให้มาติดต่อได้ไหม
ก็ไม่มีการตอบกลับจนกระทั่ง ยี่สิบห้า กันยายน
ลูกค้ากดไลค์ส่งมาแต่ร้านไม่ได้ตอบลูกค้า
เพราะไม่แน่ใจว่าไอ้กดไลค์ของลูกค้าเนี่ยมือลั่นหรือตั้งใจกด

ก็เลยกะว่าจะรอดูว่าลูกค้าจะพิมพ์อะไรเพิ่มเติมมาอีกไหม
เพราะว่าไม่เห็นว่าลูกค้าจะแสดงถึงความต้องการ

และทางร้านเองก็ต้องดูแลลูกค้าอื่นที่ให้ความสนใจด้วย
จนกระทั่งหนึ่งตุลาคมพอประกาศผลสลากปุ๊บ
โมงสี่สิบสองนาทีช่วงเย็นลูกค้าก็ทักมาบอก
คุณได้ส่งลอตเตอรี่ให้ผมหรือเปล่าผมจะได้ตาม
ปกติแล้วบริการเก็บเงินปลายทางในครั้งแรกเนี่ย
ร้านต้องโทรติดต่อหาลูกค้าเพื่อยืนยันก่อนว่า
ลูกค้ามีตัวตนอยู่จริงร้านถึงจะจัดส่งให้
ไม่งั้นเขาไปก็ไปฟรีเสียเที่ยวกันหมดใช่ไหมคะ
เพราะว่าของที่ส่งไปมันมีวันหมดอายุไง
และจะสำเร็จก็ต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยชำระเงินเสร็จสิ้นแล้ว
เขาก็ออกมาขอโทษบอกว่าต้องขอโทษที่ทางร้านเนี่ย

และขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนกันเสมอมา
ทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ในเพจ
บอกว่ามีโอกาสโทรไปคุยกับผู้บริหารของเฮงล็อตโต้

ก็เลยจะนัดหมายเจรจาหาข้อยุติกันในวันพรุ่งนี้
บ่ายสามโมงที่สำนักงานกฎหมายของทนายเกิดผล
หวังว่ามันจะเกิดผลค่ะ ในการเจรจาครั้งนี้

เพราะว่าเท่ากับว่าไอ้ลอตเตอรี่ชุดห้าใบ
เพราะเขาไม่ได้รับการตอบรับว่าจะเอาหรือไม่เอาหรือยังไงเนี่ย

แล้วก็จะมีคนถูกรางวัลในใบนั้นไปแล้วชุดนั้น
เขาว่ามีคนถูกไปแล้ว

คือมันมันกรรมสิทธิ์มันเปลี่ยนมือไปแล้วแต่ทีเนี้ย

ลูกค้าแค่กดไลค์มาแล้วก็ไม่ได้ส่ง

ว่าคนขายหวยมันก็ต้องขายให้หมดก่อนวันหวยออก

หรือว่าวันที่สามสิบก็ได้ คุณ ยังไม่ได้น่า จะต้องรีบ

เผื่อจะสักห้า ฉันก็สู้ ไม่แต่ว่าอันนี้ก็ต้องต้องลองลองไปดูทางฝั่งคนซื้อด้วยว่า

กับร้านนี้ อันนี้เราก็ไม่รู้ ไม่รู้
ประเด็นนี้มีหรือเปล่า สมมุติก็มีคนถามมาว่า

จะไม่เอาใช่ไหมยกเลิกหรือเปล่า แต่ประเด็นคือ

รับผมขออนุญาตยกเลิกการขายนะครับ

ใช่ ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ

อยู่ที่เรื่องกฎหมายไปแล้วอันนี้ แต่คิดว่า
คงไม่ยืดเยื้อเหมือนครูปีชากับหม

อยู่ในมือใคร ใช่

อันนี้เขาก็แค่บอกว่าตอนนี้

ก็ต้องอยู่เงียบๆก่อนเนาะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา